งูโผล่มาจากชะโครกค่ะ
นี่ที่ชนบุรีนะคะหญิงสาวคนนึงบอกว่า

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ

ค้อนทุบพื้นเจาะพื้นห้องน้ำ

เพราะว่าได้รับแจ้งจากนางสาวนารีรัฐ

เจ้าหน้าที่ธุรการแผนกเครื่องช่างกล

แล้วก็เห็นหัวงูโผล่ออกมาจากคอหาร
ตกใจมากวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ทุบพื้นห้องน้ำเกือบทั้งหมด

เจองูนอนขดอยู่ในโพรงใต้ดิน

น้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมตัวนี้

ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงนะกว่าจะจับได้นะ

เคยโดนงูตัวนี้ฉกที่หลังเท้ามาแล้ว

ดีใจมากครั้งนี้เจ้าหน้าที่จับได้

ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาจะเห็น

ไม่ใช่ข่าวเก่านะคือมันมีมาเรื่อยคุณผู้ชมค่ะ